รรณบุรีผู้ชายคนนี้ก็จะบุกไปหาเมียเก่า ค่ะ
บุกไปถึงเนี่ยก็โวยวายโวยวายอยู่
ปรากฏไม่เจอเมียไปเจอใคร
เจอพี่เขยแล้วก็จะไปทำร้ายด้วยนะ
ทั้งที่พี่เขยเนี่ยเป็นโปรลิโอคุณผู้ชม

โอ้โหนี่เหตุเกิดเช้าเมื่อวานนี้ตอนเก้าโมงครึ่งครับ
ในร้านตัดผมชื่อว่าช่างมันชื่อร้านนะ
ในพื้นที่หมู่สิบบ้านสระตำบลหนองโอ่ง
ตำรวจสพอูทองไปไปตรวจสอบเหตุการณ์เลยคุณผู้ชม
คนเจ็บชื่อว่าเฉลิมพลหรือว่าในจู๊ดอายุสี่สิบสองปี

ทะลุแก้มขวา สาหัสครับ
คนยิงไม่ใช่ใครที่ไหนก็ช่างมันนี่แหละฮะ
ชื่อจริงคือนายชัยนรงค์อายุสี่สิบปี
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วยเป็นช่างตัดผมด้วย
แล้วช่างมันเนี่ยเป็นพี่เขยของผู้บาดเจ็บเอง
หลังก่อเหตุช่างมันหนีเลยครับหนีออกจากบ้านไปเลย
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุประมาณตีสี่
มาตะโกนโหกเวกโวยวายเรียกหาอดีตภรรยาจะเจอให้ได้
ก็ตะโกนหาอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
เห็นเมียเก่าไม่ออกมาก็เลยยิงปืนข่มขู่ขึ้นฟ้าไปสองสามนัด
ปั้งปั้งตอนนั้นครับมีการแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
แล้วก็มีตำรวจนายหนึ่งเนี่ยมาตรวจสอบเหตุครับ
แต่ระหว่างที่เจรจากันอยู่คุณผู้ชมเฉลิมพลคนเจ็บเนี่ยนะ
กลับรถขับออกไปหน้าตาเฉยเลยตอนนั้นคนในบ้านเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ
นี่จังหวะนี้นะตอนมืดเนี่ยคุณผู้ชมตอนตีสี่
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงครับรุ่งเช้ามาสักเก้าโมงเช้า
เฉลิมพลย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนั้นเมียเก่าก็ยังไม่อยู่บ้าน
เพราะให้เพื่อนไปแจ้งความที่โรงพักจากเหตุที่เฉลิมพลมายิงข่มขู่ตอนเช้ามืดตอนตีสี่
จังหวะที่เข้าไปในบ้านครับก็ไปเจอช่างมัน
ช่างมันก็คือนายชัยนรงค์ซึ่งเป็นพี่ชายของเมียเก่า
แล้วขาซ้ายเขาพิการด้วยคุณผู้ชมตอนนั้นก็เลยชักมีดที่พกมาด้วยข่มขู่ไว้ก่อน
แล้วไปล็อกคอพยายามทำร้ายนายชัยนรงค์แต่นายชัยนรงค์ก็คือช่างมันเนี่ยนะป้องกันตัวคุณผู้ชมฮะ
กระทั่งลูกชายของช่างมันที่อายุเพียงแค่สิบห้าปีเข้ามาช่วยครับ ก็เลยต่อสู้กัน
ช่างมันสะบัดตัวหลุดออกมาได้ หันไปหยิบปืนมายิงสวนไปสามนัดเลย อืม
จนเฉลิมพลล้มลงไปครับ ด้วยความตกใจเนี่ยช่างมันก็เลยหนีไปพร้อมกับปืนที่ก่อเหตุ ค่ะ
เหตุการณ์นี้ เมียเก่าของคนเจ็บครับชื่อคุณร่อนนะแล้วก็เป็นน้องสาวของช่างมันด้วย
เพิ่งเลิกกันมาได้ สองสาม เดือน ที่ต้องเลิกเนี่ยเพราะว่าก็โหผัวเก่าไปติดยา ครับ
ดุด่าทำร้ายร่างกายเธอหลายครั้ง จนถึงที่สุดแล้วเธอตัดใจเลิกเลย
ซ้ำยังมาทวงเงินเธอเจ็ดหมื่นบาทด้วยนะที่เคยร่วมกันลงขันสร้างบ้าน
แต่เธอบอกว่ารอก่อนนะเดี๋ยวรอเธอมีก่อนเดี๋ยวจะทยอยคืนให้
แต่ผัวเก่าก็ไม่ยอมมาข่มขู่มาทวงเงินเป็นประจำ
เธอคาดว่าผัวเก่าที่มาเนี่ยจะมาทำร้ายเธอนี่แหละ
ดันมาเจอช่างมันพี่ชายเธอก่อนก็เลยเกิดเรื่องขึ้นครับ
จนล่าสุดช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับช่างมันคนก่อเหตุไปมอบตัวแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
มอบตัวกับตำรวจสพอูทอง
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นสภาพไหมยังต้องมีไม้ค้ำยันอยู่ เลย ใช่ ใช่

ใช่เดินไม่ถนัดพี่น้ำแข็งอาการเส้นเลือดอุดตันไง
แล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุมามอบตัวด้วยครับ
ยืนยันว่าเป็นการป้องกันตัวเท่านั้นเอง ค่ะ
เบื้องต้นครับตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลยครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ให้ประกันตัวในในการสู้คดีครับ

ส่วนปืนที่ก่อเหตุมีทะเบียนจดแจ้งถูกกฎหมายครับ